โอ้โหนัวเนียกันตลอดครับ

ถีบโอ้ยหมดยันหลักเลยครับ

กระโดดเข่าลอยใส่ล็อกใน

ใครจะเชื่อครับเป็นนักชกวัยสามสิบแปดปีครับ
ที่เร่งร้าวตัวเองได้ดีครับ
ถีบซ้ายเจอเขาซ้ายสวน
ล็อกล่างหมุนเหลี่ยมแล้วตี

โค้งสุดท้ายครับครบเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ

คู่เอกนำรายการในรุ่นพิกัด หกสิบสองจุดห้า กิโลกรัม

กับทางด้านหนุ่มสตึกชัยโรเซอร์วิส
ดูครับเสียบพยายามจะเปิดเกมเดินเครื่องครับ
ในล้วนๆเลยครับที่ทางด้านหนุ่มสตึกประเคนให้กับยอดกฤษดา ครับ
โหเหลี่ยมครับล้มลงไปพร้อมกันเลยครับ
ไม่เสียหายครับลุกขึ้นมาใหม่ลุยต่อครับ
ยอดกิจสดาก็พยายามจะจับในตี
แลกสู้กับทางด้านหนุ่มสตึกอย่างสูสีคู่ขี้เลยครับ
โอ้โหดูครับแม่วางด้วยแข้ง

ทั้งซ้ายและขวาแล้วเสียบโต้เลยครับ
นัวเนียสนุกดุเดือดแบบนี้ครับ
นี่ครับ จังหวะเดินมาเจอมอนยันหลักหงายท้องเลยครับ
โอ้เสียหลักเสียเหลี่ยมไปครับทางด้านยอดกิ